มาที่เรื่องที่ดีกันบ้างนะคะ
คือต้องบอกว่าตอนนี้ชุดนักเรียนไทยเนี่ยนะคะ
กำลังเป็นที่นิยมเป็นที่ฟีเวอร์ในจีนมากทีเดียว

คือเรื่องของเรื่องเนี่ยมันมาจากดาราดังของจีนค่ะ
นะคะ คุณ จี จิ้งอี คุณจี จิ้งอี สวมชุด นักเรียน สวมชุดนักเรียนไทยนะ คะแล้วก็ไปโพสต์ลงในเว่ยป๋อของเธอ อันนี้ดาราหรือ นักเรียนนี่ดารา ใช่ไหมฮะ อุ้ยสวยสวยฮะ
แล้วบอกว่าคิดถึงโอ้โหนี่มีปักชื่อด้วยนักเรียนไทยจะต้องมีปักชื่อ
จีจิ้ งอีเก้าเก้าหนึ่ง ปรากฏว่าพอไปโพสต์โอ้โหนะคะแฟนคลับของเธอก็ชื่น ชอบว่าน่ารักมากอ๋อ เก้าเก้าหนึ่งครับ
ตอนนี้ปรากฏว่านักท่องเที่ยวจีนที่เข้ามาถึงเมืองไทยก็พากันซื้อชุดนักเรียนไทย
มาสวมใส่ถ่ายรูปกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ครับโอ้ผมก็ชอบนะเนี่ยชอบแล้วชอบ
จีจิ้งอีนะคะหรือว่าเสี่ยวจีนะคะแฟนๆคงจะรู้จักเป็นอย่างดีซีรีส์จีนนะคะ
ก็ไปเที่ยวไทยมาเที่ยวเมืองไทยเมื่อเดือนกุมภาพันธ์กลับไปบ้านเมืองจีน
แล้วก็ไปโพสต์ภาพนี้แหละค่ะก็ปรากฏกลายเป็นกระแสอย่างที่เล่ากัน
นี่ชุดนักเรียนนักข่าวเรา อันนี้นักข่าวเราเอาเขาด้วยนะไม่ใช่นักท่องเที่ยวจีนนะ
มันน่ารักดีก็เอามาใส่ด้วยแล้วไปสัมภาษณ์เลยค่ะ นะคะร้านชุดนักเรียนย่านบางลำพู ครับ
ไปคุยกับเจ้าของร้านบอกโอ้ตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาแล้วล่ะค่ะนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยมาซื้อกันเยอะเลยนะคะ
ตามรอยจีจิ้งอีนะคะเพราะว่าน่ารักก็ซื้อไปแล้วก็มาใส่ถ่ายรูป เออ
คุณเจ้าของร้านสี่พันเนี่ยคุณ จงคุณเย็นจิตเนี่ยบอกว่าเปิดร้านมาหกสิบปีปีนี้ปีแรกขายดีจริงๆเลย
ส่วนใหญ่เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนที่เขาซื้อเขาจะซื้อเสื้อคอบัว
คอบัวก็น่ารักคอบัวนี่มต้นใช่ไหมคะ

เป็นชุดมต้น ราคาชุดละ หกร้อย บาทขึ้นไปก็
ขึ้นอยู่กับไซส์และขนาดนะคะ
เขามีลาดาไปใส่แล้วเขาเลยเห็น
เหมือนกับว่าเห็นเขาใส่แล้วก็สวย
แล้วก็ชุดไทยชุดนักเรียนไทยสวยน่ารัก

ช่วงนี้นะมันเงียบแต่ช่วงปิดเทอม
ช่วงปิดเทอมช่วงนี้มันเงียบมากเลย
เพราะ ส่วนมากช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้ขาย
ก็พออาศัยคนจีนมาซื้อเนี่ย

เพราะปกติเนี่ยชุดนักเรียนก็จะขายได้เฉพาะช่วงใกล้ๆเปิดเทอม
แต่นี่มันกำลังจะปิดเทอมนี่ใช่ไหม
ใช่ไหมคะก็เลยกลายเป็นอีกหนึ่งแบบ
อีกหนึ่งช่องทางนะที่เขาขายให้กับนักท่องเที่ยว

แบบนี้เลยนะคะแหมผู้สื่อข่าวเรานี่แต่งตัวถูกระเบียบ

ไปที่ร้านปักร้านปักก็บอกส่วนใหญ่ก็นิยมปักเป็นภาษาไทย

แล้วก็ปักเป็นคำไทยอย่างเช่นคำว่าสวยมากสวยจริงน่ารักหล่อมาก
นักท่องเที่ยวบางคนเนี่ยนะคะเจ้าของร้านบอกหัดเขียนภาษาไทยมาเลย
บอกว่าชอบมากที่ได้ใส่ชุดนักเรียนไทยน่ารักดี
ส่วนใหญ่ก็มาจากจีจิ้งอีนี่แหละดาราชาวจีนนะคะ

ไวรัลนี้นี่ทำให้ชุดนักเรียนนี่กลายเป็นไวรัล
แล้วก็เป็นที่นิยมในหมู่นักท่องเที่ยวเลยนะคะ